เรื่องหนึ่งที่เราต้องตามความคืบหน้าค่ะ

ไปชนสาวท้องห้าเดือน
แล้วก็ทำให้เสียชีวิตทั้งแม่แล้วก็ลูกในท้องเลยนะคะ

ท้ายที่สุดคุณผู้ชมความคืบหน้าในเรื่องนี้
แล้วมีการเอารถคันที่เกิดเหตุไปจอดทิ้งไว้

ผู้ชายคนนี้คนที่ขับรถวอนโว้

เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยนะ

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนมอบตัวหน่อยค่ะ
ยังไงบ้างครับพี่ตอนนี้ที่คนในสังคมวิจารณ์ พฤติกรรมของเราครับพี่
เขาอยากขอโทษอะไรไหมพี่ ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
นี่ค่ะคุณผู้ชมภาพล่าสุดเลยผู้ชายที่ใส่หน้ากากอนามัยคนนี้
คือนายกาวินสาธรณ์
เป็นผู้ต้องหาที่ขับวอนโว้ไปชนหญิงที่ท้องห้าเดือนเสียชีวิต
เมื่อตอน สิบเอ็ด โมงเขาก็เลยมามอบตัวกับทางตำรวจที่สน.มีนบุรีแล้วนะคะ
ทีนี้ก็เปิดเผยสั้นก่อนที่จะมอบตัว
บอกว่าวันนั้นเนี่ยที่ชนเนี่ยนะ
หลายสื่อเลยนำเสนอเหมือนกับผมเมาเหมือนกับผมเมา
แต่วันนั้นผมไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มเหล้าเลย
แต่ว่ารถที่ขับในวันนั้นยางรถมันไม่ดี
มันเก่าแล้วก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
แล้วพอชนเสร็จปั๊บเนี่ยผมตกใจ
ผมก็เลยไม่ได้ลงมาดูผู้เสียชีวิตแล้วก็ขับรถออกไป
ผมยืนยันเลยว่าไม่ได้ตั้งใจจะหนี
แต่เป็นเพราะความตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวผมอยากจะกราบขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมาก
อันนี้คือล่าสุดตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในกรณีนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่เมื่อวานที่นำเสนอข่าวไปเนี่ยศาลอาญามีนบุรี
ก็ได้อนุมัติหมายจับคนที่ขับรถคันนี้
ที่เขาเป็นช่างซ่อมรถอยู่อู่แถวแฟชั่นไอแลนด์
คือที่บอกว่ามีการออกหมายจับเพราะว่ารถเนี่ยคันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ไปจอดอยู่ตรงนี้เลยจอดอยู่ตรงข้างหน้า
มันเป็นดับเพลิง ดับเพลิงตรงนี้ค่ะ ครับ
แล้วก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นว่าผู้ชายคนนี้ลงจากรถมา
แล้วก็นั่งรถแท็กซี่เหมือนกับนั่งรถแท็กซี่หลบหนีไปแถวทางรามอินทา
เพราะว่าจอดทิ้งไว้ที่บริเวณหน้าสถานีดับเพลิงบางชันนะครับ
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ แปด กิโลเมตร
จากนั้นพอเขาเอามาจอดแล้วเขาก็ขึ้นแท็กซี่หลบหนีไป

ใช่ค่ะทีนี้ก็ไล่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดไปนี่แหละคุณผู้ชม
จนเจ้าหน้าที่เขารู้ตามไปถึงที่บ้านเลยนะ
ตอนไปถึงที่บ้านเนี่ยก็ไปเจอภรรยาไปเจอลูกของเขา
ทีนี้ก็เลยสอบถามเมียเขาเมียเขาก็บอกนะ
บอกว่าสามีเนี่ยขับรถวอนโว้นี้จริง
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยนะสามีกลับมาบ้านตอนห้าทุ่ม
แต่ก็เอ๊ะไม่เห็นเอารถกลับมาด้วยเลย
แล้วสามีก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์อะไร
หลังจากนั้นสามีก็ออกจากบ้านไปก็คือติดต่อไม่ได้
ทีนี้พอมาวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะตัวนายกวินเนี่ยนะ
เขาก็ตามข่าวแล้วก็รู้ไงว่า
ตำรวจมีการเอารถจากหน้าดับเพลิงบางชัน
มาที่สอนอแล้วพอเขาหลบหนีไป
ทะเบียนกไก่จจแปดสามแปดศูนย์ปทุมธานี
แล้วผู้ก่อเหตุเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับครอบครัวค่ะ
พอมาตอนก่อนสองทุ่มทางผู้ก่อเหตุก็บอกกับภรรยา
ว่าเดี๋ยวจะเข้ามอบตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
แต่ว่าเมื่อวานก็ยังไม่ได้มีการติดต่อสนมีนบุรี
ภรรยาเองก็ไม่สามารถติดต่อผู้ก่อเหตุได้
ทีนี้จนมาล่าสุดก็คือช่วงสายที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุตัดสินใจมอบตัวนะคะ
เพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาไปไล่ตั้งแต่คนครอบครองรถคนแรกเลย
พอไปไล่ดูทางฝ่ายนั้นเป็นผู้หญิง
เธอก็ยืนยันว่ารถคันนี้ทะเบียนนี้เธอขายไปตั้งนานแล้ว
แล้วตอนนั้นเป็นการโอนลอยให้กับผู้ชายคนนึง
เสร็จแล้วผู้ชายคนนึงก็มาให้เพื่อนขับรถ

ทีนี้ก็ไล่ตามมาจนท้ายที่สุดมอบตัวนะคะ

มันผ่านมือมาอย่างซับซ้อนเหมือนกัน